แต่งงานกับหนุ่มกระเหลี่ยงควานช้างที่นั่น
โอ้โหบรรยากาศนี้ชื่นมื้นสุดเลยทีเดียวครับ
เป็นภาพบรรยากาศงานแต่งระหว่างนายอำนวยสกุลสุกเกษม
อายุ สี่สิบสาม ปีนะครับเป็นนุ่มกระเหลี่ยงควานช้าง
กับนางสาวเรโอมาดะอายุ สามสิบสอง ปี เป็นสาวชาวญี่ปุ่นครับ
จัดขึ้นภายในหมู่บ้านโต้งหลวงอำเภอแม่แรม
อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ซึ่งเป็นหมู่บ้านต้นแบบด้านวิถีและวัฒนธรรมของชาวกะเหลี่ยงหลากหลายชนเผ่ามารวมกันอยู่ที่นี่นะครับ
โดยงานแต่งถูกจัดขึ้นตามประเพณีกระเหลี่ยงแบบโบราณ
ที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยนะครับ สวมใส่ชุดแบบเต็มยดเลยของเผ่ากะเหลี่ยง
ซึ่งที่เรียกกันว่าปากากยอเข้าร่วมพิธีการท่ามกลางชาวบ้านในหมู่บ้านมาร่วมเป็นสักขีพยานกัน

สองร้อยคน เนี่ยค่ะมากันเยอะมากแต่งชุดเต็มน่ารักนะคุณ
เวลาเราเห็นใครอยู่รวมกันในชุมชนแล้วก็แต่งชุดชนเผาแบบนี้
มันเป็นงานงานมงคลชื่นมืดแหละครับแบบนี้

จากบ้านของเจ้าบ่าวเดินทางไปยังโบสถคริสต์
อยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณสามร้อยเมตร
และเป็นจุดเด่นของขบวนขันหมากในงานนี้
ทางฝ่ายเจ้าบ่าวก็ได้ใช้ช้างนี่แหละครับเป็นสัตว์นำโชค

คู่รักคู่นี้ไปดูจุดเริ่มต้นกันหน่อย
เขาว่ากันว่าจุดเริ่มต้นของความรัก

ก็คือทางฝ่ายเจ้าสาวบอกว่า
เมื่อสี่ปีก่อนเดินทางมาทำการศึกษาวิจัย
เกี่ยวกับควานช้างในประเทศไทย
จึงเลือกพื้นที่บ้านต้งหลวงเป็นสถานที่ทำวิจัย

ชนเผ่าที่น่าสนใจก็เลยมาที่นี่
ซึ่งก็ได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้เรื่องช้างสุดท้าย
ไปศึกษาดูใจกับนายอำนวย
ซึ่งเป็นควานช้างที่มีน้ำใจดี

ทำให้สนิทสนมกันสุดท้ายก่อเกิดเป็นความรัก
อย่างที่เห็นนี่แหละครับ น่ารักมากเลยคุณคือไปศึกษาเรื่องของช้างแล้วก็ได้ศึกษานิสัยใจคอของควานช้างด้วย เออสุดท้ายก็ศึกษาดูใจกันไปรักกันแต่งงานกันแบบนี้นี่แหละครับ รัก
ลงล็อกนะรักไม่มีพรมแดนอย่างคุณชนะบอกจริง